มาดูเรื่องราวของมิจฉาชีพตอนนี้ไประบาดอยู่ที่สุรินท
คุณผู้ชมชาวบ้านเขาหวาดภาวะเหลือเกินพระสงฆ์ก็ไม่เว้น
จะมีกลุ่มมิจฉาชีพเรียกว่าแก๊งตบทรัพย
ทำทีขับรถไปเบียดให้รถชาวบ้านไปชน
เสร็จปุ๊บก็ไปเรียกเงินเขา
ตามไปถึงวัดเลยพระสงฆ์ก็ไม่เว้น
คุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมของแก๊งนี้กันหน่อยนะฮะ
ศูนย์เตือนภัยเหตุฉุกเฉินหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจภูทรจังหวัดสุรินทร์นะฮะ

เตือนภัยเลยเตือนภัยทุกคนเลยนะครับ
หลังจากนายฉลาดดีถ้วนผู้ใหญ่บ้านเลิศอรุณตำบลทัพทัน

จะโดนแก๊งขับรถยนต์ตบทรัพย์

ทำธุระที่สำนักงานพระพุทธศาสนาในตัวจังหวัด

พอมันชนเข้าไปก็เรียกเงินจากคู่กรณี

พระสงฆ์ก็แม่ก็ยอมจ่ายไปให้นะ
บาทรถมันเฉียวชนกันจริงนะครับ

ไปยังลูกบ้านชาวบ้านบุคคลอื่น

ตอนนี้ชาวบ้านถูกแก๊งขับรถเบียดตบทรัพย์ไปแล้ว
สี่ราย สูญเงินคนหนึ่งก็หลายพันทีเดียวนะครับ
และสัปดาห์ก่อนก็มีชาวบ้านขับรถยนต์

หลังจากนั้นคู่กรณีพยายามจะตบทรัพย์

เขาก็เลยแจ้งตำรวจโทรศัพท์ไปหาตำรวจให้มาดำเนินการ

พยายามเอาเงินมาให้ได้ต้องการเงินก่อนตำรวจมา

เงินก็ไม่เอาและรีบขับรถหนีไปเลยครับ

ทะเบียนบใบไม้บใบไม้๑๗
แต่ว่าเป็นทะเบียนจังหวัดภูเก็ตนะครับ

เพราะว่าเป็นกลุ่มเดียวกันเลยกับที่โดนเมื่อเดือนก่อน
ก็เลยเชื่อว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นแก๊งเดียวกันเป็นมิจฉาชีพที่ไปตระเวนขับรถเบียดรถชาวบ้านแล้วก็ตบทรัพย์
เพราะว่ารถที่โดนเบียดมักจะเป็นรถรุ่นเก่าหน่อยที่ไม่มีประกันตามชุมชนตามชนบทต่าง
ประกอบกับรถที่ก่อเหตุมักจะมีรอยแผลบุบถลอกอยู่ด้านขวาของรถมาก่อนที่จะก่อเหตุอยู่แล้วด้วยนะฮะ
จากการตรวจสอบทะเบียนพบว่าเจ้าของรถกลับเป็นผู้หญิงครับอยู่ที่จังหวัดนครพนมแต่ว่าติดกับไฟแนนซ์กับธนาคารแห่งหนึ่ง
ตำรวจก็จะมีการรวบรวมหลักฐานหาตัวแก๊งนี้ต่อไปอาจจะเป็นว่าแก๊งนี้ไปขโมยรถเข้ามาหรือเปล่า
หรือไปยึดมาแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ขึ้นมาคุณผู้ชมก็ระวังทะเบียนตามที่บอกไปนะครับ